วันนี้เรามาพบกับท่านผู้ชมนะครับ

วันนี้มีการประกาศผลรางวัลนาตราชครั้งที่เก้านะฮะ
ไทยรัฐทีวีเราคว้ามาสี่รางวัล

หนึ่งในนั้นก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณเขมสอนหนูขาวด้วยนะฮะ

นี่ ยินดีด้วยจริง ๆ นะฮะน้องมิวนะครับ ขอบคุณพี่อุ๋ยค่ะ เข้าชิงมาตั้งแต่รางวัลนาฏราชปีแรกค่ะ แล้วก็ชิงมาทุกปีค่ะมาได้ปีที่เก้ารอมาเก้าปี

คุณมากค่ะปีหน้าเป็นของพี่อุ๋ยค่ะ

ก็เป็นรางวัลที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะฮะ
รายการข่าวยอดเยี่ยม

ไทยรัฐนิวโชว์ที่ท่านกำลังชมอยู่นี่แหละนะครับ
ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนข่าวของเราด้วย

วันนี้มีการประกาศผลกันเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะ
แล้วก็เราได้รางวัลอีกสองรางวัลนะคะ
รางวัลแห่งความภูมิใจเหมือนกันผู้บรรยายกีฬายอดเยี่ยม
คุณเจวรปัตรคุณเจได้สองปีซ้อนปีที่แล้วก็ได้

แก่รางวัลถามตรงกับจอมขวัญค่ะ

ถามซะจนจะมีคนกล้ามาออกรายการกับคุณจอมขวัญ

คุณจอมขวัญก็ได้รับรางวัลนี้กับรายการถามตรงนะครับ
รางวัลนาตราชปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เก้านะครับ
จัดโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพ วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะครับ
ความสำคัญของรางวัลนาตราชก็คือว่าการคัดเลือกรายการหรือว่าบุคคลต่าง
ที่เข้ามาชิงรางวัลในแต่ละปีเนี่ย
จะให้ผู้ที่ประกอบอาชีพวิชาชีพด้านวิทยุโทรทัศน์

ลงคะแนนกันเอง คนที่เคยได้รางวัลในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปี ใช่ค่ะ
จะมาลงคะแนนให้กับทุกปีที่มีการนำเสนอผลงานและเข้าสู่รอบสุดท้าย
ใช่ ตั้งแต่รอบแรกถึงรอบสุดท้ายอะนี่คุณเจวรปัตร
เป็นการให้คะแนนกับคนในวงการเดียวกันอะเนาะนะคะ
ก็มีตัวแทนของไทยรัฐทีวีนะครับที่เป็นผู้ประกาศข่าวที่ไปรับรางวัลในวันนี้นะครับ
คุณทัศนัยโคตรทองนะฮะคุณแจ๊กกะรีนคุณเชอรี่ผู้ประกาศข่าวบันเทิงนี่ฮะ
นี่ที่ขึ้นไปรับรางวัลนะครับแล้วก็คุณเจวรปัตรก็ไปด้วย
คุณเข็มมาสอนวันนี้ความจริงก็ตั้งใจจะไป ใช่อาหารเป็นพิษนะ
เมื่อวานเลยลาคุณผู้ชมไปหนึ่งวันค่ะ ครับวันนี้ก็มาอ่านข่าวนะคะ
อ่าก็เรียนท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับไทยรัฐทีวีเราได้มาสี่รางวัลนะครับ
ก็คือรายการข่าวยอดเยี่ยมไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
รายการฮาร์ดทอล์กยอดเยี่ยมก็คือรายการถามตรงกับจอมขวัญ
ผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมก็คือคุณเขมสอนหนูขาว
ซึ่งได้มาสองปีซ้อน นะฮะนาตราชครั้งที่เก้านะครับ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนที่ไทยรัฐทีวีนะฮะ
ทีมข่าวทุกคนผู้ประกาศข่าวทุกคนนะฮะ

ก็จะมุ่งมั่นในการทำหน้าที่
ในการสร้างสรรค์ผลงานด้านข่าว

ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ที่ติดตามไทยรัฐทีวีมาอย่างต่อเนื่อง
เป็นความภาคภูมิใจของทีมงานทุกคนนะคะ

ครับ ก็ สามารถพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้
ส่งข้อความมาได้นะคะผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
แล้วก็ดูเราได้ผ่านทางเฟซบุ๊คเหมือนเดิมนะคะ